อย่างที่เกริ่นไว้เรื่องของเหตุเพลิงไหม้ค่ะ

เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยคือมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย
ก็คือหนีออกมาไม่ทันเลยถูกไฟคลอกเสียชีวิต
กลางดึกก็เป็นเวลานอนอยู่แล้วด้วย
แล้วผู้ป่วยติดเตียงก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ว่าก็ยังนับว่าเคราะห์ดีมากเพราะว่าแม่เฒ่าพร้อมลูกชายและหลานอีกห้าชีวิตเนี่ยหนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิดนะคะ ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากเหตุการณ์นี้ ย้อนไปช่วงประ
ที่ผ่านมาค่ะศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชุมพร
ได้รับแจ้งเหตุเกิดเอ่อเพลิงไหม้บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
หมู่สองตำบลวังไผ่อำเภอเมืองก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถดับ
เพลิงสองคันรุดไปที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ภายในซอยชุมชนบ้านทุ่งธรณี
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนพบว่าไฟกำลังโหมไหม้อย่างรวดเร็ว
เกือบหมดทั้งหลังแล้วเจ้าหน้าที่ได้ระดมฉีดน้ำนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ถึงสามารถควบคุมเพลิงได้ค่ะจากนั้นได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณห้องชั้นล่าง
ไปพบศพไหม้เกรียมเลยนะคะทราบชื่อคือนางสาวนงนุชบัวสารบัน
อายุสามสิบเก้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง จากที่ทางทีมข่าวของเราไปสอบถาม
นางบุญสร้างบัวสารบันอายุเจ็ดสิบหกปีก็เล่าบอกว่า
บ้านนี้มีผู้อาศัยรวมกันทั้งหมดหกคนค่ะประกอบด้วยเธอเองเนี่ยนะคะ
ซึ่งนอนอยู่ชั้นล่างกับลูกสาวคือนางสาวนงนุษย์ผู้ตาย
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงชั้นบนมีลูกชายคือนายทรงศักดิ
บัวสารบันอายุสามสิบเจ็ดปีพร้อมหลานชายหญิงอีกสามคน
ขณะที่เกิดเหตุเธอก็หลับอยู่แล้วได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้
ก็ลุกขึ้นมาดูและพบว่าไฟกำลังลุกไหม้บ้านบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ
ด้วยความตกใจเธอรีบหนีออกมาและตะโกนให้คนเข้าไปช่วยลูกสาว
แต่ว่าไฟมันไหม้เร็วมากลูกสาวก็เลยติดอยู่ในกองเพลิง
ถูกไฟคลอกนะคะ โดยเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขากำลังจะกลับจากงานศพพอดี
กำลังจะเข้าบ้านได้ยินเสียงเหมือนไฟฟ้าช็อตเปรี้ยเนี่ยค่ะ
ดังเป็นระยะระยะหลายครั้งเลยก็เลยเดินออกมาดูว่าเอ๊ะ
มันเสียงอะไรเขาบอกสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือเปลวไฟค่ะ
มันไหม้แล้วก็วิ่งไปตามสายไฟที่หน้าบ้านของนางบุญสร้าง

เขาถึงได้รีบวิ่งไปตะโกนบอกคนในบ้านว่าไฟไหม้ค่ะ ตอนที่มาได้เห็นยังไง เห็นไอ้ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แล้วก็มันวิ่งออกมาจากไฟแล้วเห็นไฟกระปายปุ๊บแล้วก็วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปตามสายนะครับ ลาเป็นยังไงฮะเป็นยังไง เห็นตามสายนี่คือ ตามสายไฟฟ้าไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะไปเป็นบ้าน

ก็จะประสานให้ทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ

เพื่อจะหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป